พ่อเดินแทบจะไม่ได้เลย
หนูต้องวิ่งไปรับพ่อกับน้อง
พาพ่อขึ้นห้องเช็ดตัวให้พ่อ
แล้วก็ถามพ่อว่าพ่อเจ็บมากไหม
หนูไม่อยากให้พ่อเจ็บค่ะ
วันนี้อยากบอกอะไรลูกพี่พัฒน์

หนูก็รักแม่ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนะครับ
ที่เรียกว่าเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดัน

สู้ชีวิตครับ

ดีใจเต็มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ที่จะมอบทุนสู้ชีวิตสูงสุดนะครับ

เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบค่ะ

รับไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท

บางคนก็เกิดมาบนกองเงินกองทอง
บางคนก็เกิดมาไม่มีอะไรเลย
เผลอบางคนเกิดมาติดลบ

แต่หัวใจสมบูรณ์
พร้อมที่จะสู้เราค่ะอยู่ตรงนี้
พร้อมจะเป็นแบ็คอัพให้คุณเช่นกันค่ะ
ให้กับเด็กน้อยคนหนึ่ง

แม่บอกว่าพ่อของหนูเป็นสตันท์แมน

พ่อข้าวหอมรับอาชีพสตันท์มา ยี่สิบสาม ปีค่ะ
เขารับงานแล้วหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
โดยที่เราเป็นแม่บ้านอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร

วันหนึ่งเขาได้ไปแคสงานหนังเรื่องหนึ่ง
บทก็คือได้กระโดดตึกห้าชั้น

เขาก็โทรมาบอกว่าพ่อผ่านนะ

เขาก็บอกว่าเออพ่อไม่ได้เป็นไร
แต่จริงแล้วหลังจากนั้นประมาณสองชั่วโมง
มีทีมงานมาส่งแฟนเราที่บ้าน

น้ำตามันไหลออกมาทันที
ลูกสาวคนโตได้ถามว่าแม่แม่จ๋า

แค่เจ็บขานิดหน่อยลูกไม่เป็นไรหรอก
ลูกก็พยุงถามว่าคนโตถามว่าพ่อพ่อเจ็บไหมพ่อ

เรารู้เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่เราพยายามไม่พูดให้ลูกได้ยินคนโตได้ยิน
เพราะคนโตตอนนั้นก็ ประมาณแปดเก้าขวบเขารู้เรื่องแล้ว
ร่างกายเขาเริ่มทรุดลงทรุดลงเขาผอมลง
เมื่อสองเดือนที่แล้วเขาก็เสียลง
แต่เขาเสียด้วยโรคติดเชื้อในกระแสเลือด
ตอนนี้จิตใจคุณพัฒน์เป็นยังไงบ้าง?
ส่วนหนึ่งเสียใจในเสียใจมาก
เพราะว่าเสาหลักเราหายไป
แต่ส่วนหนึ่งเราก็ต้องเข้มแข็งเพื่อลูกค่ะ
เพราะเขาสั่งเอาไว้ว่าต้องเข้มแข็งให้ได้เหมือน
เขาเตือนคุณพัฒน์ว่าให้เข้มแข็งให้ได้

เพราะเขาบอกว่าทำงานแบบนี้ไม่รู้ว่าจะไปวันไหน

ค่ะขอบคุณค่ะ คุณพัฒน์คะ

คนโตอยู่ที่บุรีรัมย์อยู่กับยายค่ะ

พอเข้ามหนึ่งปุ๊บมันจะค่าใช้จ่ายมันจะสูงขึ้นค่ะ
เขาได้ทุนค่ะเขาเรียนเก่ง
เขาพยายามช่วยแม่เหมือนกันค่ะ
เรามาเอาใจช่วยเธอต่อกันเลยนะครับกับน้องข้าวหอมนะครับ
เด็กน้อยหัวใจแกร่งสู้สุดแรงในวันที่ไม่มีพ่อครับ

เวที เอาเวทีเหมือนครั้งที่แล้วที่ข้าวหอม

เดี๋ยวให้ลุงบังเอาเวทีมาให้ก่อนนะคะ

พร้อมแล้วเชิญค่ะบัง

วันนี้ก็เหมือนเช่นเดิมนะฮะ
แต่ว่าเพิ่มเติมมาอีกสองท่านด้วยกันนะครับ
คราวที่แล้วมากับคุณแม่นะครับ
มีมาอีกมีคุณยายมากับพี่สาวที่ข้าวหอมไม่ได้เจอมานานมาก
ก็ขอต้อนรับทุกท่านทางด้านล่างเลยนะครับ

แล้วก็มีมาเพิ่มมียายผินกับพี่เนย

ตรงกลางก็คือคุณแม่ คุณแม่คุณแม่พัฒน์นะคะ

เพราะว่าพี่สาวมาจากที่ไหนคะข้าวหอม

บุรีรำไม่ใช่โคราชลูก
เวลาเจอพี่ดีใจไหมพี่สาว

ทำยังไง อะไปทำให้ดูหน่อย อ๋อต้องโชว์ทำโชว์ก่อนนะ

ตักพี่เนยไว้ก่อนก็ได้ถาม

ค่ะ ร้องไห้

ได้เรียน

ลูก

สามจุดสองเจ็ดค่ะ เดิม

อยู่ด้วยกัน

น้อง พา

พ่อ

ค่ะ

แม่ค่ะ อย

ไปอยู่ได้สิบ

ใจเลยค่ะ

เลยลูก แม่รัก

ขอบคุณครับ

แล้ว

ทางไทยรัฐ

รักสามีมากค่ะ ก็ไม่

อาจจะ

นี่ ทั้งเก่ง

ไปส่ง

ที่สุด

ลูกนะคะ

แต่เอาความกดดันไปเป็นพลังงานด้านบวกทำให้เกรดดีเรียนดีขึ้น
ทางฝั่งนี้ก็เหมือนกันอยู่แม่ไปทำงาน
กลางคืนไม่มีใครอยู่ด้วยไม่ทำตัวเป็นภาระ
ทำทุกอย่างเองช่วยทำงานบ้านอีก
ความน่ารักของครอบครัวนี้ดีจริง
และวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเลยที่อยากให้คุณผู้ชมที่รักส่งกำลังใจ

สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเพลงที่สี่ ค่ะ ข้าวหอม นี่
ทำไมดูไม่มีสมาธิเลยเป็นอะไรไหนเล่าให้ฟังก่อน
เกิดอะไรขึ้นกับหนูหนูตื่นเต้นเหรอ ค่ะ

ลุงชัยป้ายายเป็นไงฮะวันนี้ดูอาการแล้ว

เดินอีกแล้วเหรอไปไปไปไป แต่เอาความตื่น

ใช่

ตื่นเต้น ป้ายาย
ทำให้ดีที่สุด อืมแล้วยายกับพี่เนยจะได้มาอยู่ด้วย โอเคค่ะ

ทำไมเราไม่ร้องเพลง จู

ได้กำลังใจจากทุกท่านแล้ว

สู้ไหม สู้ไหมคะข้าวหอมสู้ไหมคะ สู้ค่ะ สู้ค่ะ เอาละ
สู้แล้วเราก็มาลุยกันเลยนะครับจากเพลงที่สามเราก็มาถึงเพลงนี้ครับ
เพลงที่สี่เพลงนี้มีมูลค่า หกหมื่น บาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ
เป็นอินโทรเพลงช้าเย็น

เป็นยังไงเนี่ยรู้จักเพลงนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ

แต่พี่เป๊กชำเลืองไปเห็นลุงชัยสายตาลุงชัยเจ้าเล่มาก
จริงสายตาแบบอืมข้าวหอมรู้จักสิ

รู้ก่อนตอนนี้ฟังไปแล้วใช่ไหมเราเนี่ยมีอยู่แล้วตอนนี้มีแน่ๆอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
หมื่นบาท ถ้าไม่อยากเล่นกลัวร้องผิดก็บอกว่าหยุดรับสี่หมื่น
แต่ถ้าอยากจะได้เงินเพิ่ม ก็บอกว่าสู้แล้วตัวช่วยยังอยู่
ถ้ามั่นใจ ก็ไม่ต้องใช้ตัวช่วยก็ได้แต่แต่อันนี้สำคัญมาก
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับน้องเนยน้องข้าวหอมนะครับ

เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
ข้าวหอมครับตกลงว่าจะสู้หรือจะหยุด
สู้

สู้ครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เสียใดมีแต่ผลดีนะครับ

ที่บ้านปรึกษาเลย

มีเพื่อนเป็นเพื่อนเขาเคยร้อง
เขาร้องตามกัน เขาร้องตามกัน

ตรวจทานมาบ้างไหมคะว่ามันถูกทุกคำหรือเปล่า?

เป็นไงเป็นกันนะตัดสินใจกันแล้วนะคะ
ข้าวหอมจะสู้อย่างเต็มที่ไหมคะ

เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่
เพลงมาครับ
สู้ค่ะ ลุยลูก
ดวงเหรอครับ

นะครับ

มองทุ่งสีทองเจ้าสวง
ต้นข้าวโน้มรวง
โค้งลงคอยคมเคียว
โทเราเศร้าอยู่คนเดียว
เคยให้สัญญาต่อกัน เคยพร่ำรำพันว่าจะไม่ลืมบ้านนา
รอจนข้าวออกดวงอีกลา อยู่ไหนคนเคยสบตา
มองหาไม่มีแม่เงา สัญญาสัญญาบ้านทุ่ง
ลืมคงลืมคุ้ง ลืมทุ่งลืมรักสองเรา
เฉง้อรอยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา
กลายเป็นสัญญาเศร้า
เมื่อเธอนั้นลืมวาจา
มองทุ่งสีทองคลาใด
ยิ่งปวดหัวใจ เมื่อใดที่คิดขึ้นมา
เหมือนดังคนไข้รอยา
อยากให้เธอรู้ว่า มันทรมานเหลือเกิน แผนของคุณแม่คืออะไรทำยังไงถึงจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันครอบครัวเนี่ย

อะไรอย่างเงี้ยวางแผนว่าจะรับ
น้องเนยเข้ามาอยู่ด้วยค่ะ ข้าวหอม